ม่าเหมือนกันสำหรับหนุ่มแบงค์อาทิตย์หมดสัญญากับทางวิกหมอชิดใช่ไหมล่ะ
แต่ว่าโดนทัวร์ลงอย่างหนักค่ะเนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยไปลงโปรโมทให้กับละครของช่องอื่น
คุณผู้ชมงานนี้แฟนคลับเห็นปุ๊บเฮ้ยไม่เข้าใจไม่สบายใจ
ก็เลยมีเนี่ยค่ะกระแสดราม่าเกิดขึ้นร้อนใจจนเจ้าตัวเนี่ยต้องเข้าไปตอบคอมเมนต์ชี้แจงว่า
ตัวเองเนี่ยนะเป็นนักแสดงอิสระแล้วหมดสัญญากับช่องเจ็ดมาสักพักนึงแล้วครับ
งานนี้นะคะแบงค์เองก็ไม่ซีเรียสที่โดนด่าฟรีก็ถือว่าผมก็ได้ชี้แจงแล้วมันก็น่าจะจบลง
เพราะตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าหนุ่มแบงค์เนี่ยเขาปังมากนะมีละครเรื่องใหม่ถึงสามเรื่อง
จากละครแล้วเนี่ยไหนจะธุรกิจทำอาหารเสริมอีกอะ
ส่วนเรื่องมูเตลูเห็นปังแบบนี้เนี่ยต้องถามสักนิดนึงแล้วล่ะว่าแบงค์เป็นสายมูเตลูหรือเปล่า
แบงค์เองบอกว่าผมไม่ใช่สายนี้เลยครับพี่แต่คนที่สนับสนุนความปังของหนุ่มแบงค์คือใครรู้ไหมคะ
สาวคนนี้เลยค่ะน้องสกุลจ้าเพราะอะไรนางไปไหว้พระทุกที่ทุกมุมก่อนนอนนี่เหมือนคุณสองคนเลยค่ะ
ไม่คุยกับเพื่อนคุยกับหมอดูแทบทุกคืนเลยจ้า
แล้วข่าวลือนะคะคุณผู้ชมค่ะที่เขาบอกว่าเนี่ยตอนนี้แบงค์เนี่ยเตรียมจะแต่งงานกับน้องสกุลจริงหรือเปล่า
เพราะว่าคบกันมาสามปีดูแฮปปี้ดีอะงานนี้จริงไม่จริงไปฟังหนุ่มแบงค์กันค่ะ
คือมันก็เป็นเรื่องปกติครับว่าคนเรามันเข้าใจผิดทุกคนได้อยู่แล้วเราก็แค่อธิบายให้เขา
พอเราอธิบายปุ๊บหลังจากนั้นก็ไม่มีใครว่าเรา
เพราะผมกับช่องเจ็ดก็จากกันได้ดียังไปคุยเล่นกันอยู่เลยครับ

มีแบบถ้าสเต็ปต่อไปก็คือแบบมั่นหมายแต่งงานอะไรอย่างนี้ไหมครับ

แต่ว่าความรักก็แฮปปี้ราบรื่นดี
คุณผู้ชมอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยสร้างเนื้อสร้างตัว

ก็งานเยอะกันทั้งนั้นเลยนะน้องสกุลนี่ก็แบบว่าเน็ตไอดอลท่าน
หนึ่งนะ เป็นนางบงนางแบบด้วย
เป็นดาราด้วยเนาะก็เล่นละครเล่นภาพยนตร์ด้วยเหมือนกันนะคะ หุ่นดีดีคนนี้
ติดตามผลงานต่อไปนะคุณผู้ชมค่ะ